เสริมนิดนึงนะคะเป็นการขายออนไลน์ค่ะ
การเลือกขายของก็ต้องขายของดีที่ฉันขายปุ๋ยดีนะคะ
ใครอยากได้ รีบมาซื้อเด้อรีบมาเอฟเด้ออะแต่พอได้ปุ๋ยดีๆไปแล้ว
เราจะได้ทำงานไปหวานปุ๋ยกันหรือเปล่าต้องเช็คเรื่องของสภาพอากาศด้วยนะคะ
วันนี้ฝนเริ่มมาแล้วเป็นสัญญาณว่าสุดสัปดาห์นี้
ฝนจะเยอะมากกว่านี้อีกเพราะฉะนั้นหลายพื้นที่เตรียมตัวรับมือกันหน่อยนะคะ
จากภาพถ่ายดาวเทียมตอนนี้เวลาตีห้าสี่สิบสามนาที อุ้ยฝนมาแล้ว
เห็นจุดแดงนู่นไหมคะตรงนู้นนู่นนะคะ
จุดแดงส้มแบบนี้แสดงว่าเป็นเมฆที่ทำให้เกิดฝนได้แล้วนะคะ
แถวพะเยาน่านแพร่ส่วนพื้นที่อื่นๆเมฆฝนยังไม่เริ่มก่อตัวเลยค่ะ
เมฆฝนที่เริ่มก่อตัวแถวแถวภาคเหนือของประเทศไทยเพราะอะไร
เพราะว่าตรงนี้ค่ะตัวแอลยอมความกดอากาศต่ำ
ย้อยลงมาจากเมื่อวานค่ะย้อยลงมาถึงตอนบนของประเทศไทย
มีบางส่วนอยู่ประเทศเพื่อนบ้านด้วยแถวเมียนมานะคะ
แบบนี้แหละค่ะเขาหอบเอาฝนมาด้วย
เริ่มตกแล้วนะเริ่มที่ภาคเหนือของประเทศไทยนะคะ
ส่วนลมมรสุมที่ทำงานตามปกติช่วงนี้แรงขึ้น
แต่ยังไม่แรงมากใช้คำว่ากำลังปานกลางนะคะ
พัดพาเอาความชื้นขึ้นไปค่ะประกอบกับยอมฝนด้านบน
ความกดอากาศต่ำด้านบนทำให้เกิดฝนได้
ตรวจสอบฝนตามช่วงเวลาค่ะเช้าเช้าแบบนี้
ถ้าตามภาพถ่ายดาวเทียมพยาวน่านแพร่เกิดฝน
แต่ภาคอื่นเห็นไหมคะเป็นสีเทาแบบนี้คือไม่มีเมฆเลย
พอช่วงประมาณเที่ยงยังคงไม่มีเมฆฝน
แสดงว่าอากาศยังคงร้อนช่วงกลางวันนะคะแต่บ่ายนิด
ภาคกลางอาจจะเกิดฝนได้เหมือนกรุงเทพเมื่อวานนี้นะคะ
ตกประมาณไม่เกินหนึ่งชั่วโมงมาไวไปไวนะคะ
แต่ทีนี้พอช่วงเย็นจนถึงค่ำโอ้ยเริ่มเยอะแล้วนะคะ
เน้นที่ภาคใต้เห็นไหมคะภาคใต้ยาวลงไปแบบนี้เลยนะคะ
รวมถึงภาคเหนือภาคตะวันออกภาคตะวันออกกับภาคใต้
ใครที่จะไปเที่ยวทะเลแสดงว่าโอ้ยอาจจะต้องเจอฝนกันหน่อยนะคะ
คลื่น ฝั่งอันดามันยังพอได้อยู่นะ
แต่ถ้าพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะอาจจะไม่ได้แล้วนะคะ
เพราะว่าความสูงของคลื่นจะสูงขึ้นมาประมาณสองเมตร
และจะประชิดขึ้นฝั่งมาเรื่อยเรื่อย แหมบอกกันหน่อยนะ
ใครที่อยู่ตามชายฝั่งทะเลอันดามันแล้วมีฝนช่วงนี้นะคะ
ไลน์มาบอกกันหน่อยนะส่วนอุณหภูมิวันนี้
ยังพอไปอาบแดดตอนเช้าได้อยู่นะคะทำกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ
รำไทยเก๊กหรือว่าล้างรถต่างนะคะยังพอทำได้นะ
แต่เอ๊ะช่วงบ่ายมาพอมีฝนอากาศมันก็จะ เย็นขึ้นนิดหน่อยนะคะ
พอดีพอดีนะคะแต่ทีนี้ดิฉันมีเรื่องมาเตือน
เตือนสองวันแล้ววันนี้เตือนเป็นครั้งที่สองแล้วกันนะคะ
พื้นที่ริมฝั่งต่างเตรียมรับมือน้ำกันหน่อยค่ะ
นี่อำเภอพิมายเตรียมตัวรับน้ำท่วมน้ำหลากน้ำล้นตลิ่ง
นี่เขื่อนพิมายยกประตูระบายน้ำหกบานเลยนะ
เร่งระบายน้ำจากเขื่อนทำให้พื้นที่ท้ายเขื่อน
น้ำมาแล้วนาข้าวชาวบ้านอยู่ติดลำน้ำมูล
น้ำก็เข้าไปท่วมแล้วอะสูงตั้งหนึ่งเมตร

ไม่ใช่บึงอะไรแต่อย่างใดนะนี่เคยเป็นนานะคะ
เสียหายไปแล้ว หนึ่งพัน ไร่
นอกจากนี้น้ำยังหลากเข้าขยายวงกว้างออกไปอีก
เนื่องจากมีมวลน้ำก้อนใหญ่มาสะสมค่ะ
หยุดยาวหลายคนเดินทางท่องเที่ยวต่างจังหวัดช่วงนี้

คำว่าช่วงนี้คือช่วงนี้นะคะไม่เกินวันนี้

พาคุณผู้ชมไปดูทะเลหมอกทิ้งท้ายกันหน่อย

เพราะว่าเห็นพระอาทิตย์จากสามแผ่นดิน
ฝั่งสปลาวก็มา
แล้วก็ส่งผ่านประเทศกัมพูชาก็มี
ก่อนที่พระอาทิตย์จะลอยขึ้นมาโผล่ในเขตประเทศไทย
นั่งชมกันไปแบบนี้
จิบกาแฟไปด้วยกินปลาท่องโกะไป